คุณผู้ชมครับนอกจากนี้อีกหนึ่งคดีที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดก็คือความคืบหน้าต่อเนื่องจากมารินสกายนะครับแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายเจมส์บอนด์นั้นเป็นคนที่บาดเจ็บ
ส่วนคุณบอลกฤษณะนั้นตอนนี้ก็ได้ประกันตัวไปแล้วเนี่ยนะครับ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมก็มีการแอบอ้างนะครับบอกว่าเป็นพ่อของคุณอุ้มลักขณาเนี่ยไปแอบจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับคุณเจมส์บอนด์ในขณะที่แม่ของเจมส์บอนด์นั้นออกมาบอกวันนี้ในรายการถามตรงๆก็ร้องห่มร้องไห้กันไปคุณแม่บอกว่าขอความเป็นธรรมด้วยขอให้เข้าใจด้วยไม่ได้มีการข่มขู่หรือมี

กันตัวจากศาลจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อนำมากราบขอขมาลูกชาย คุณแม่ของเจมส์บอนด์บอกว่าไม่เป็นความจริง หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ แม่ของคุณบอลกฤษณะนะครับ ติดต่อมาขอเข้าพบที่โรงพยาบาล
มาขอพบเพื่อขอบคุณที่ไม่โทษลูกสาวในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยมาทราบภายหลังจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ว่าชายคนดังกล่าวนั้นไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้หมดแล้ว
ขอยืนยันว่าสิ่งที่เกิดสิ่งที่เกิดขึ้น
สิ่งที่ครอบครัวต้องการณขณะนี้ไม่ใช่เรื่องเงิน
แต่ต้องการเพียงแค่เรียกร้องความยุติธรรม
คืนให้กับลูกและเป็นการเรียกร้อง
ในฐานะที่เป็นแม่คนหนึ่งเท่านั้น
ไม่ใช่ภรรยาของนายทหารครับ

และสิ่งที่อยู่ภายในใจของคุณแม่เจมส์บอนด์อีกครั้งครับ
คุณแม่มาพูดเพราะคุณแม่เป็นแม่
ของน้องเจมส์บอนด์ค่ะน้องที่ น้องคนที่ถูกเขากระทืบเกือบตาย
แล้วคุณแม่คนที่ได้ยินเสียง
ลูกพูดเสียงลูกร้องไห้โหยหวน
เจ็บปวดแม่แม่พูดได้ค่ะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าที่ออกมาพูดวันนี้ เพราะว่าเป็นเมีย
คือคุณแม่พูดได้ทุกวัน ถ้าคุณแม่มาพูดเขาว่าคุณแม่มาพูดในฐานะของคนเป็นแม่ของคน
ร้องความเป็นธรรมให้ลูก เราก็ คือเรียกร้องความเป็นธรรมให้ลูก
เรื่องมันจะเป็นยังไงนี่คุณแม่ไม่รู้
แต่คุณแม่ขอความเห็นใจขอความเป็นธรรมให้คุณแม่ด้วย

นี่คือบางช่วงบางตอนที่คุณแม่ของเจมส์บอลนั้น

ส่วนความคืบหน้าของอาการเจมส์บอนด์นั้น

โดยเฉพาะจมูกหลังผ่าตัด
ส่วนที่ตาซ้ายยังอักเสบอยู่ครับแล้วก็มีไข้อยู่ตลอด
รับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะข่าวที่ไม่จริง
ทำให้ตัวเองก็รู้สึกว่ากดดันอย่างมาก
และไม่สามารถจะพูดอะไรไปได้มากกว่านี้
ซึ่งคดีนี้เรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม